คุณผู้ชม ชอบดำน้ำไหมครับ นะฮะหลายท่านก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะดำลงไปดูบรรยากาศใต้ท้องทะเล นะครับ ครับ ครับอ่าฮะ ครับ
อย่างที่ทะเลสองห้องเนี่ยเขาชื่อดังติดอันดับของประเทศไทยเลยนะที่นครศรีธรรมราช คือเป็นครูนะครับครูสอนดำน้ำ
ท่านดำน้ำไปกับรุ่นน้องสองคนที่นี่ครับ
ดำลงไปดำลงไปครับ
ดำลงไปที่ความลึก เจ็ดสิบเก้า เมตร

ท่านให้สัญญาณนะฮะกับเพื่อนดำน้ำสองคน
แล้วทะลึ่งพลวดถีบตัวขึ้นมา
ทันทีทันใด คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับเจ็ดสิบเก้าเมตรขึ้นมานะครับ ครับ
ความดันมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว

คือถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าปอดแตกปอดฉีก
ปรับตัวไม่ทัน ถูกต้องครับ ไม่นี่นี่ขนาดครูนะ

นี่คือแหล่งดำน้ำบ้านทะเลสองห้องหมู่หก
ตะบนกรุงหยันอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เป็นแหล่งดำน้ำลึกขนาดใหญ่
ทะเลสองห้องเนี่ยชื่อเสียงระดับจังหวัดนะฮะ
นครศรีธรรมราชและไปอันดับต้นของประเทศไทยด้วย

ผู้เสียชีวิตคือนายต่อศักดิ์วรินชัยกลม
อายุห้าสิบปีครับท่านเป็นครูสอนดำน้ำให้กับทั้งคนไทยคนต่างชาติ
สภาพศพท่านถูกเอาขึ้นมาวางไว้บนพื้นซีเมน
แล้วบริเวณทางลงจะไปดำน้ำนั่นแหละ
ท่านอยู่ในชุดดำน้ำสีดำครับ
ในน้ำเองนะฮะเนี่ยยังเห็นอยู่เลย
อุปกรณ์ดำน้ำถังออกซิเจนตีนกบก็ลอยอยู่ในน้ำแบบนี้
สอบถามนายวรพัฒน์ปริยาวงอายุสามสิบปีรุ่นน้องที่ลงไปดำน้ำด้วย
เล่าบอกว่าบ่ายสองเมื่อวานนี้ครับคุณนักข่าว
ก็ชวนกันกับครูลงไปดำน้ำในทะเลสองห้องนะครับ

ขณะที่ทุกคนดำลงไปไม่ถึงชั่วโมงครับ
ก็ค่อยไต่ลงไปไต่ลงไปถึงระดับความลึกที่เจ็ดสิบเก้าเมตร
ผู้เสียชีวิตส่งสัญญาณมือนะครับ
คือดำน้ำลงไปมันพูดไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เขาจะส่งสัญญาณกันด้วยสัญลักษณ์มือครับนักดำน้ำเนี่ย
สัญลักษณ์นั้นแสดงให้เห็นว่าครูเนี่ยดำต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว
หลังจากนั้นครูทะยานพลวดเลยครับ
ถีบตัวขึ้นมา ปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นไปครับ
โผล่ที่เหนือน้ำจนเกิดอาการน็อกน้ำ
ช็อกหน้าคว่ำอยู่กลางแอ่งน้ำขนาดใหญ่เนี่ยฮะ
แล้วก็ช่วงทะยานขึ้นนะถ้าศัพท์ทางวิชาการนักดำน้ำเขาบอกว่า
เป็นเหมือนภาวะน้ำหนีบ น้ำหนีบความดันนะนะ
นี่แหละฮะเขาทั้งสองคนก็ช่วยครูนะ
พยุงขึ้นมาเข้าฝั่งแล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของครูเอาไว้ได้ครับ ส่วนอุปกรณ์ดำน้ำของผู้เสียชี ครับ
ว่ามันมีอะไรบกพร่องอะไรตรงไหนยังไงหรือเปล่าใช่ไหม

ครูดำน้ำที่เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งตรวจสอบแล้ว
ทุกอย่างปกติครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีอะไรบกพร่องไม่มีอะไรผิดพลาด
ถังออกซิเจนก็เต็มถัง
นาฬิกาวัดระดับความลึกขณะดำน้ำก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
คือเส้นสีแดงของนาฬิกามาอยู่ในแนวนอน
แต่ถ้ามันอยู่แนวตั้งสิแต่นี่มันอยู่แนวนอน
ถ้าอยู่แนวตั้งเนี่ยมันผิดปกติครับคุณผู้ชมครับ

ขณะที่ดำน้ำแล้วก็ทำให้ผู้เสียชีวิต
ทะลึ่งตัวขึ้นมาเหนือน้ำแบบนั้น
เจ้าหน้าที่นำศพเก็บไว้ที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่ครับ
บ้านเกิดของท่านที่อยู่สมุทรปราการนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เขามองแบบนี้ครับ
คือพอหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ชาวบ้านบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมพี่บุ๊คปุ้ยฮะ
ปีที่แล้วไอ้ตรงนี้เหรอมีชาวต่างชาติมาจมน้ำตาย
เขาก็เลยเชื่อว่ามันเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ครับคือผมบอกถึงแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้หน่อย
คือแหล่งดำน้ำทะเลสองห้องถือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดที่มีความลึก
คือยังไม่มีใครสามารถวัดความลึกของแหล่งน้ำตรงนี้ได้
ครูคนนี้ดำลงไปเจ็ดสิบเก้าเมตรยังไม่ลึกสุดนะ
คือนักวิชาการได้ระบุแล้วก็สันนิษฐานด้านธรณีวิทยาบอกว่า
ตรงนี้เป็นปล่องภูเขาไฟตั้งแต่ดึกดำบันแล้ว
แล้วก็หมดสภาพไปแล้วแล้วกลายเป็นโพรงน้ำโพรงถ้ำลึก
ที่มีน้ำท่วมขังแล้วก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าแหล่งน้ำเนี่ย
มีความลึกที่สุดในทวีปเอเชีย
เป็นที่นิยมชื่นชอบของนักดำน้ำลึก

เป็นครูดำน้ำทั้งนั้น ผู้เชี่ยวชาญนะ

แต่กลับปรากฏว่ามีการเสียชีวิตแทบทุกปี
คุณเขายังพิสูจน์ไม่ได้นะว่ามันลึกแค่ไหน

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปใช่ไหมคะ